มาดูย้อนไปถึงเรื่องในช่วงของวันเกิดเหตุ
ก็คือช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมาสำหรับเหตุกราดยิง

จุดแรกจุดแรกนี่คือบ้านของผู้บังคับบัญชา
ถัดมาที่มีการเสียชีวิตถึงเก้าศพ

สิบตำรวจโทกรกฎอำพันธ์เงินผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปรามสภ.เมืองนครราชสีมา
ได้เข้าไปช่วยเหลือนักเรียนโรงเรียนบุญวัฒนา
และช่วงนั้นเองค่ะประจันหน้ากับคนร้าย
และคนร้ายเนี่ยกราดยิงใส่แต่ไม่ถูกจุดสำคัญ
มาถูกที่บริเวณขาและช่วงนั้นขยับตัวไม่ได้
แล้วก็มีฮีโร่เข้ามาช่วยฮีโร่คนนั้นนะคะ
คือพี่วินรถจักรยานยนต์ซึ่งอยู่แถวนั้น
สิบตำรวจโทกรกฎก็เลยฝากทางไทยรัฐทีวีออกไปบอกว่า
ใครใครที่รู้จักพี่วินคนนี้
ผมถือว่าเขาเป็นพลเมืองดีผมอยากจะเจอ
และสรุปสุดท้ายนับจนถึงวันนี้
สองคนนี้ได้เจอกันแล้วนะคะ
ให้คุณผู้ชมดูภาพกันหน่อยในช่วงที่เขาได้เจอกันนะคะ
คนที่ถูกช่วยชีวิต

คนที่ช่วยพี่

ที่สิบตำรวจโทกรกฎ

คนที่ช่วยชีวิตชื่อว่านายพัทธพลพรมอ่อน
เป็นพี่วินรถจักรยานยนต์เนี่ยนะคะ
ให้คุณผู้ชมวนดูเหตุการณ์อีกครั้งค่ะ

จะพูดยังไงแล้วผมไม่รู้จะตอบแทนยังไงแล้ว ใช่พูดไม่ออกเลยค่ะ ถ้าไม่ได้พี่ แย่ ขอ ก้อยพี่โอ้ อยู่นี่แหละอยู่กับวินนี่แหละเห็นเห็นอยู่ ในในให้นักเรียนเขาได้ปลอดภัยดีแล้ว มันเป็นไรนี่
กระดูก ก็เบื้องต้นก็กระดูกกระดูกแตก กระดูกแตก เดี๋ยวเดี๋ยวโทรไป
เบื้องต้นก็ดีขึ้นตามลำดับครับ

ก็สอบถามอาการของสิบตำรวจโทเนี่ยนะคะ
แล้วก็สิบตำรวจโทบอกว่าขอบคุณ
ขอบคุณจากใจจริงนะคะที่ช่วยเหลือไว้
เพราะ หากไม่ได้คุณพัฒนพลเนี่ย

เพราะว่าตอนนั้นถูกยิงที่ขาแล้วขยับตัวไม่ได้นะคะ
เอาฟังเสียงสิบตำรวจโทกรกฎค่ะ
คือวันนั้นพี่คิดไงวิ่งไปช่วยผมเอา ก็ผ่าน
คือเห็นเห็นผมเห็นผมด้วยใช่ไหม
เห็นผมแบบเลือดสาดเลยใช่ไหมตอนนั้น
มาก็เจอโดนโดนยิงนี่หว่า ครับ
เลยวิ่งไปช่วยพยุงออกมาจาก

จุดนั้นเลยที่ผมคิดว่าผมไปคนเดียว
แล้วถึงเวลาปุ๊บมันมีคนมาช่วยเราคือ

เราก็ประทับใจตรงที่มีคนจะช่วยเราด้วย

จะขอบคุณยังไงครับพี่คือผมไม่รู้ ในในในกับเลือดเดียวกันเนาะ แต่แค่คนละสี สีดำกับสีกากี โอเคครับเลือด ครับ ครับพี่โอเคโอเค ขอบคุณพี่มากนะคะถ้าไม่ได้พี่จริงๆครอบครัวหนูก็ไม่รู้จะ เสียงสุดท้าย

พี่ไม่รู้จะเป็นยังไงจริงซึ่งยืนยันนะคะขอบคุณพันรยานะ
ภรรยาของสิบตำรวจโทกรกฎบอกขอบคุณมากสำหรับพลเมืองดีคนนี้
และถ้าตัวเองเสียสามีไปไม่รู้จะมีชีวิตต่อไปอย่างไร
เพราะสามีเป็นเสาหลักของครอบครัวนะคะสำหรับประวัติของนายพัฒมน
ซึ่งเป็นวินรถจักรยานยนต์รับจ้างเนี่ยคือวินของเขาอยู่ที่ด้านหน้าโรงเรียนบุญวัฒนานะคะ
ทหารในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะแต่ว่าตอนเกิดเหตุลาพักร้อนค่ะ
อยู่ในช่วงของการลาพักร้อนเลยมารับจ๊อปขับวินรถจักรยานยนต์ที่จุด
คุณผู้ชมอีกหนึ่งครอบครัวที่ต้องเสียชีวิตจากเหตุกราดยิงที่โคราช
แล้วข่าวนี้หลังจากที่เรานำเสนอออกไป
ภาพมันปรากฏสู่สายตาคุณผู้ชม
หลายคนบอกว่าเศร้าและสลดใจมาก
เป็นภาพพ่อแม่และลูกค่ะ
โดยเฉพาะลูกชายวัยสองขวบเนี่ย
ตอนที่ถูกยิงพร้อมกับแม่อยู่ในห้องเย็นเนี่ยนะคะ
กับลูกนอนกอดกันแล้วก็เสียชีวิต
เชื่อว่าชาวเน็ตหลายคนเนี่ยที่ได้ใช้อินเตอร์เน็ตเนี่ยนะคะ

แต่ว่าเราเองขออนุญาตจริงที่จะไม่นำเสนอภาพนี้
เพราะหลายคนก็บอกแล้วค่ะว่ามันเศร้าใจมาก

เมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมพ่อแม่และลูกนะคะซึ่งเขาก็ไปสู่สัมปรายภพที่ดีแล้วเนี่ยนะคะ
ก็ถูกนำตัวบรรจุหีบศพนะคะพ่อเนี่ยแยกไปที่โรงหนึ่ง
ส่วนแม่กับลูกเนี่ย บรรจุ ลงศพเดียวกันเนี่ย
คุณแม่ที่เสียชีวิตก็คือนางสาวประพัชญานวลรักษาอายุสามสิบสองปี
หรือคุณพ่อของน้องอายุสองขวบ
ชื่อว่านายสุริยะลิมรัชตามอนอายุสี่สิบสี่ปี
ส่วนน้องเด็กชายวัยสองขวบที่เสียชีวิตไปกับครอบครัว
ก็คือเด็กชายปริมะลิมรัชตามอนนะคะ
เมื่อวานนี้ทั้งสามศพถูกลำเลียงไปประกอบบำเพ็ญกุศล
ที่วัดสุทธจินดาวรวิหารที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ
หลายคนเนี่ยได้เห็นภาพบรรยากาศนี้แล้ว
สามศพแต่สองโลง หลายคนถึงอดกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ค่ะ
ฉันอ่านข่าวนี้แล้วบอกตรงนะมันจุกอยู่ในอกนะ
มันเศร้าใจนะคะ ดิฉันก็มีลูกก็เข้าใจหัวอกดีนะคะ
คุณผู้ชมอยากให้ไปฟังเสียงญาติของผู้เสียชีวิตหน่อยค่ะ
อยากได้ลูกนานแล้วพอได้ก็มาเจอไอ้โจรนี่ยิงซะ เอ้า
เปิดกล้องเปิดกล้องคุยกัน
อยู่ที่ปลอดภัยยังแบบไหนยังไงอย่างนี้นะ แล้วเขาก็ video call บอกเรา ใช่
ตอนตอนนั้นคือน้องยังสงบดีอยู่นะเพราะว่าตอนหัวค่ำน่ะน้องก็คือว่า
แล้วทางนี้บอกว่าให้น้องกินนมนอนซะจะได้ไม่มีเสียงดังเดี๋ยวโจรมันรู้
เขาก็ทำตามนะเขาก็ทำตามแล้วเขาก็เขาบอกว่าน้องนั้นเพิ่งมาลองตอนกลางดึกนั่นแหละ
ก็เด็กน้องน่าจะอยากอาบน้ำนอน หรือหิวนมหรืออะไรสักอย่างเนาะ
ไม่สบายตัวอย่างนี้เพราะอยู่ในนั้นมานานแล้วไง
แล้วความเสียงดังนี่ก็คงจะตกใจลองตะเลิดตะเลยไปแหละ เล็กน้อย
ด้วยความเคารพกับผู้เสียชีวิตผู้วายชนแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่ง นะคะกับ ญาติผู้เสียชีวิต ใช่ ค่ะ
ทีนี้อีกหนึ่งคนที่
คุณสมเกียจถูกคนร้ายยิงแล้วก็ถูกไฟคลอกเสียชีวิตคารถเก๋งของตัวเอง
เมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมญาติก็ได้นำร่างของคุณสมเกียรติเนี่ยไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
หลังจากที่ไปรับศพซึ่งเป็นห้าศพสุดท้ายของเมื่อวานนี้
จากโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมานี่คือภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะคะ
ค่ะยังคงแสดงความเสียใจนะคะสำหรับความสูญเสียในทุกๆครอบครัว
และไลน์หน้าจอวันนี้ก็ยังแสดงความเสียใจนะคะกันเข้ามาได้แล้วก็ให้กำลังใจกันได้ต่อเนื่องค่ะ
บอกว่าวัดซึ่งอยู่ในบ้านเกิดของผู้ก่อเหตุก็คือจ่าจักรเนี่ยไม่อนุญาตให้เอาศพของจ่าจักร
ร่างของจ่าจักรไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดหนองสังจังหวัดชัยภูมิ
ร้อนถึงวัดเลยวัดบอกว่าไม่เคยมีสิ่งที่เป็นคำสั่งออกไปจากเจ้าอาวาสแบบนั้น
ไม่ได้กีดกันอะไรเลยและยังท้าด้วยนะคะบอกว่าถ้าใครรู้นะว่าคนที่โพสต์เนี่ยเป็นใครโพสต์เรื่องนี้เป็นใคร
ทางวัดจ่ายให้เลยหนึ่งหมื่นบาท วัดบอกแบบนี้นะนะคะ พระมหาบุญสมคุณวโร เจ้าอาวาสวัดหนองสัง
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองชัยภูมิพร้อมด้วยนายปริชาสินดีอดีตผู้ใหญ่บ้านนะคะ
มาร่วมแถลงข่าวหลังจากถูกโซเชียลโจมตีบอกว่าชุมชนกับวัดเนี่ยต่อต้านขีดขัดขวาง
กีดกันไม่ให้นำศพของจ่าสิบเอกจักรพันธ์ถมมาผู้ก่อเหตุกราดยิงที่เทอร์มินอลทเวนตี้วัน
มาประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดค่ะทั้งคู่นะคะทั้งเจ้าอาวาสและอดีตผู้ใหญ่บ้านหนองสัง
ยืนยันว่า ไม่เคยปฏิเสธหรือกีดกันตามที่โลกโซเชียลมีเดียโจมตีแต่อย่างใดฟังเสียงเจ้าอาวาสค่ะ
ทางวัดก็ไม่ว่าจะเป็นศพยากไร้หรือศพอะไรมาก็แล้วแต่
แต่ว่ามีที่มาที่ไปทางวัดนี่จัดการให้หมด ตั้งแต่ตั้งแต่อาตมามาอยู่เลยเหมือนกัน
ไม่ได้ห้ามไม่ได้ เพราะว่าวัดหนองสังนี่ก็เป็นของชุมชน
ศพที่มานี่ก็เป็นของชุมชนเนาะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ห่วงห้าม
นายปรีชาสินดีอดีตผู้ใหญ่บ้านนะคะบอกว่าจะให้เงินรางวัลด้วย หนึ่งหมื่น บาทกับคนที่แจ้งเบาะแสถึงคนที่ให้ข่าว
และข่าวนี้มันทำให้ทางวัดแล้วก็ชุมชนเสียหายให้ทันทีเลยหนึ่งหมื่นบาทนะคะ
นอกจากนี้ขอยืนยันว่าวัดรวมถึงชุมชนหนองสังยินดีรับศพผู้ตายก็คือจ่าสิบเอกจักรพันธ์ถมมามาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดหนองสังแห่งนี้ค่ะ
ไม่มีการกีดขวางและไม่ต่อต้านแต่อย่างใดนะครับ
ได้รับคำยืนยันออกมาจากทางวัดแล้วนะคะ
ทั้งทางเจ้าอาวาสเองแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องในวัด
แต่อย่างไรก็ตามตอนนี้ครอบครัวของผู้ก่อเหตุ
ยังไม่มีใครเข้ามาติดต่อที่วัดเลยนะ
ส่วนไปที่บ้านบ้านก็ปิดเงียบ
แต่ทราบข่าวมาว่าศพของจ่าสิบเอกจักรพันธ์จะเผา
ที่วัดแห่งหนึ่งในนครราชศรีมา
ไม่ได้กลับมาประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลที่วัดหนองสังค่ะ
คุณผู้ชมสำหรับเหตุการณ์ยิงที่โคราชเนี่ย
อย่างที่เราทราบกันว่ามีผู้เสียชีวิตทั้งหมดสามสิบศพ
หนึ่งในนั้นก็คือผู้ก่อเหตุด้วย
แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บครึ่งร้อยเลยทีเดียว

หลั่งไหลไปที่ผู้ประสบเหตุที่โคราช
คุณผู้ชมก็บอกว่าขอแสดงความเสียใจต่อการสูญเสียที่เกิดขึ้น
แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตผู้บาดเจ็บ

รวมถึงพี่น้องชาวโคราช
ให้ผ่านพ้นเหตุการณ์ร้ายไปได้ด้วยดีนะคะ
ร่วมมอบความช่วยเหลือดังนี้ค่ะ
โดยโครงการคนเก่งหัวใจแกร่งนะคะ
ทุนการศึกษาจนจบระดับปริญญาตรี
ให้กับบุตรของผู้เสียชีวิตครอบครัวละหนึ่งทุน
โดยเป็นทุนการศึกษาตั้งแต่ชั้นระดับประถมศึกษาหนึ่งค่ะ
จนถึงระดับปริญญาตรีปีละ ห้าพัน ถึง สองหมื่นห้าพัน บาท
ขึ้นอยู่กับระดับชั้นแล้วก็สาขาที่เรียน
จนกระทั่งจบระดับปริญญาตรี
รวมมูลค่าทุนสูงสุดทุนละ สองแสน บาทต่อคน
ขณะนี้กำลังประสานไปยังผู้ที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็ครอบครัวผู้ที่ประสบเหตุนะคะ
มอบเงินบริจาคหนึ่งล้านบาท
ช่วยเหลือผู้ประสบเหตุชาวโคราช
ให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมา
ร่วมกันบริจาคเงินช่วยเหลือในชื่อบัญชีคือ
ช่วยเหลือผู้ประสบเหตุ Terminal Twenty One
โดยจังหวัดนครราชศรีมาธนาคารกรุงไทย
สาขาเซฟวันหมายเลขบัญชีนะคะ
ฉันขออนุญาตอ่านช้านะจดพร้อมกันนะคะ
ธนาคารกรุงไทยสาขาตลาดเซฟวัน

และนอกจากนี้ค่ะยังมอบน้ำดื่มให้กับโรงพยาบาลมหาราช
นครราชศรีมาเพื่ออำนวยความสะดวก
ให้กับครอบครัวผู้ประสบเหตุแล้วก็บุคลากรในโรงพยาบาลด้วย

ติดแฮชแท็ก save โคราชแล้วก็ส่งกำลังใจให้ชาวโคราชก็
อย่าง เอ เอส นะคะที่ก็เป็นอีกหนึ่งภาคเอกชนที่ ให้ความสำคัญ ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ